ท่านผู้ชมครับกลุ่มชายชะกันที่บุกไปที่บ้านหลังหนึ่งที่นนทบุรีตอนค่ำคืนนะฮะ
อาวุธครบมือก็ไปข่มขู่ถึงขั้นแบบฆ่าล้างโคตรเขาอะนะครับ
คนที่บ้านเนี่ยบอกว่าเป็นแก๊งทวงหนี้แก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับ
ทวงหนี้แบบโหดเหลือเกินล่าสุดตำรวจตามจับได้สามคนแล้วนะครับ
สามคนนี้เนี่ยบอกว่าไม่ใช่แก๊งทวงหนี้นะเขามีปัญหากับลูกของคนที่บ้านนั่นแหละนะครับ
คือตามมาล้างแค้นมาเอาเรื่องกันนะครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่ฮะ ทั้งมีดทั้งไม้ ค่ะ ใช่ไหมฮะวันนั้นท่านก็ดูไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ย คนที่บอกป้าไม่รู้เรื่องเนี่ยความจริงก็คือแม่ของผู้ชายที่ไอ้พวกนี้มาตามหานั่นแหละ นะครับ
เขาก็หลบอยู่ในบ้านใครจะกล้าออกมามากันเยอะแยะไปหมดครับ
หกเจ็ดคนนะครับขี่จักรยานยนต์มาบางคนก็ถือมีด
บางคนก็ถือไม้ตะโกงตะโกนเนี่ยฮะ นี่ฮะ
เป็นบ้านของนางอุไรวันนะครับชื่อเล่นชื่อเล็ก
อายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่นนทบุรีนะครับทุ่มยี่สิบนาที
คืนสิบห้ามีนาคมตามภาพเลยครับท่านผู้ชมครับ
พอเห็นว่าไม่มีใครออกมาเนี่ยเขาไม่เปิดบ้านอะไรให้เนี่ย
พวกนี้มันก็กลับไป แต่มันน่ากลัวเหลือเกินนะครับ ค่ะ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าอยู่กับหลานวัยสิบขวบนะฮะตอนนั้นเนี่ย
ก็พยายามตะโกนให้ใจเย็นบอกลูกชายไม่อยู่บ้าน
เดี๋ยวจะโทรตามให้กลุ่มพวกนี้ก็ไม่ฟังนะ
ก่อนจะไปเนี่ยบุกเข้าไปทุบข้าวของในบ้านด้วยอืม
ขู่ฆ่าล้างโคตรด้วยนะครับ นี่ตอนเข้าไปในบ้าน ค่ะ
บอกไม่อยู่ไม่อยู่คนที่มาตามหาเนี่ยก็ไม่เชื่อ
เขาก็ต้องแอบถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะที่หน้าบ้านเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิด
คือบางช่วงก็ไม่กล้าที่จะเงยกล้องมือถือขึ้นไปเดี๋ยวพวกนี้มันจะรู้
ก็เลยต้องกดต่ำแล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้
นี่เข้ามาถึงในบ้านนะ นี่บุกรุก ใช่ค่ะ
แค่หน้าบ้านก็จะแย่แล้วนี่บุกเข้าบ้านเขาเลยอะ
จริงตัวเขาก็อยู่ในบ้านนะคะอยู่ชั้นบน
แต่แม่กับเด็กก็อยู่ข้างล่าง

ใช่ ต้องบอกว่าป้ามาขออาศัยอยู่ที่นี่

ช่วงหน้าจอมืดเนี่ยคือเขาต้องเอาโทรศัพท์หลบก่อน

เขาแอบถ่ายแอบบันทึกเอาไว้เอาไว้เป็นหลักฐาน

สุดท้ายก็กลับไปหลังจากไม่เจอนะครับ
ที่บ้านเจ้าของบ้านเอาคลิปเอาภาพทั้งหมด

วันนี้มีความคืบหน้าเราตามให้นะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
คุยกับเจ้าของบ้านก็คือป้าเล็ก

แต่ทุกวันนี้ยังตกใจยังกลัวอยู่เลยนะครับ
เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรนะ
ป้าเล็กบอกว่าสาเหตุที่กลุ่มผู้ชายพวกนี้บุกมาที่บ้านเนี่ย
คาดว่ามาทวงหนี้ลูกชาย

ก็คือลูกแอบอยู่ในบ้านนี่แหละ
ลูกชายเนี่ยไปกู้เงินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบมาหมื่นห้า
เรียกดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ
แบบต้องส่งรายวันวันละสามร้อยจนกว่าจะหมดนะครับ
ลูกส่งมาเกือบเดือนแต่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย ส่งไม่ครบคือขาดไปร้อยหนึ่ง
ไอ้แก๊งพวกนี้ก็บุกมาที่บ้านมาทวงเงินรอบนึงแล้ว
แต่ตอนนั้นน่ะอยู่กับหลานนะที่บ้านนะ
แล้วลูกก็โอนเงินไปให้แล้วร้อยหนึ่งจนครบ

พังประตูมามันก็เขย่าตัวป้า
มันบอกว่าลูกมึงอยู่ไหนลูกมึงอยู่ไหนป้าก็บอกว่าป้าไม่รู้ป้าไม่รู้ป้าจะมาอาศัยเขาอยู่ป้าไม่รู้ลูก
มันก็นั่นนั่นไปนั่นมามึงบอกกูมาเลยนะมึงบอกกูมาเดี๋ยวกูจะฆ่ายกยกโคตรล้างครัวเลยบอกกูมา
แล้วทำไงโอ้โหฉันมองไปแล้ววัยรุ่นตรงหน้าบ้านป้าเต็มไปหมดเลยพวกมอเตอร์ไซค์จอดเต็มหมดเลย
คงคิดว่าใช่แหละเพราะว่าลูกชายไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเพราะว่าตอนเย็นไปชกเขามา ตอนเย็นไปต่อยกันมาต่างคนต่างต่อยเขาไม่เคยไอ้นี่ไงไม่เคยกู้เงินใครนี่วันนั้นเขากู้นี่ป้าก็ไม่อยู่บ้านป้าก็ไม่รู้ไง
นี่ฮะ ส่วนตัวของนายน้อย นะลูกชายของป้าเล็กนะครับ คือบอกว่าตอนนั้นที่ขาดไปร้อยหนึ่งเนี่ยแล้วบุกมาหาที่บ้านเนี่ยโอนไปให้แล้วนะ โอนให้ครบเรียบร้อย อืม ค่ะ
แต่ทีเนี้ยมันมีเหตุบังเอิญไปเจอกับหนึ่งในพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบอ่ะหน้าปากซอยบ้านพอดีนะครับพอโอนให้เสร็จไปเจอหน้าปากซอยก็เลยบอกว่าเออคราวหน้าเนี่ยไม่ต้องไปทวงถึงบ้านนะนะเพราะว่าแม่กับหลานเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยค่ะก็เลยทะเลาะวิวาสชกต่อยกันนะครับคาดว่าไอ้พวกนี้ก็คงไม่พอใจนะครับก็เลยยกพวกบ
มาที่บ้านในคืนวันที่สิบห้ามีนาคมแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป หมื่นห้าก็กลายเป็นหมื่นแปดเลยครับ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วอ่า ผมก็เลยไปเจอที่ร้านค้าแล้วผมก็ต่อยกันแล้วผมก็ยังบอกว่าเออมึงมาบุกบ้านกูทำไมมาเรียกกูตอนค่ำคืนทำไม ประมาณเนี้ย อ่าผมก็ไม่ได้อะไรนะครับผมก็ส่งต่อผมไม่ได้คิดอะไรเขา อ่าแล้วเขายกพวกมาเนี่ยครับมาจะทำร้ายแม่ผมนะ อ๋อมัน กระทบ ไปเรื่อยๆครับ อืม เออบุกรุกนะอะไรฮะ ครับพี่อ่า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
ง่ายนะฮะจำได้ดูหน้าก็รู้วัยรุ่นพวกนี้นะครับแต่ว่าสองคนนี้เนี่ย บอกว่าไม่ใช่แก๊งเงินกู้นอกระบบ ไม่ได้มาทวงหนี้นะแต่มีปัญหาขัดแย้งกับนายน้อยมีเรื่องชกต่อยกันก็เลยโกรธแค้นก็เลยยกพวกมาที่บ้านของนายน้อยต้องการจะมาล้างแค้น พอืม อมาแล้วไม่เจอก็ผมก็เดินทางกลับทันทีนะครับตำรวจ แต่ตำรวจบอกโอ้โห โอ้โหแล้วภาพที่เห็น
ในกล้องวงจรปิดนี่คือ ทั้งหน้าบ้านทั้งคลิปที่เขาถ่ายในบ้านเนี่ยนี่ฮะวันนี้ก็พามาชี้จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสองคนนะฮะแต่อีกคนนึงก็จับได้แต่อยู่ โคราชเดี๋ยวจะส่งตัวมาที่เหลือต้องไล่ตามจับต่อ ค่ะ
ผ่านแถวนั้นเขาก็เรียก เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต่อยเราพอเราจอดแล้วเขาก็ต่อยเลยก็ต่อยน้องผมก่อน ใช่ไม่ถามแล้วเขาก็มาลุมผมเนี่ย ไม่ถามเลยเหรอ แล้วที่เขาอ้างเราว่าเรามาเก็บเงินเราวันละสามร้อยเราเก็บกันจริงไหม ยืนยันเราไม่เคยเก็บเงิน ที่ติดหนี้ร้อยสามร้อยก็ไม่เก็บต้องรายวันไม่เคยเก็บเลย ไม่ครับ ใช่ครับ ที่ว่าเราเราเราเขาจ่ายขาดไปร้อยหนึ่งแล้วเราตามมาจริงไหม เป็นจริง ไม่ครับอันนั้นไม่ไม่

ที่จับได้เนี่ยมีบุกรุกเคหสถานยามวิการนะครับ
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ที่ผู้เสียหาย
บอกว่าพวกนี้คือแก๊งเงินกู้นอกระบบ
เดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มนะฮะ
เงินกู้นอกระบบยังไงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว

วงหนี้โหดก็ยิ่งผิดยิ่งไปบุกลุกบ้านเขาด้วย